คุณผู้ชมฮะตามเรื่องนี้กันต่อนิดหนึ่งนะฮะ
หลังจากเมื่อวานมีผู้หญิงวัยสี่สิบสองปีเข้าแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าถูกชายวัยยี่สิบกว่าเนี่ยนะฮะ
ลากเข้าไปในโรงแรมข่มขืนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
บอกว่าจะแบล็คเมลนะฮะคมครูบอกว่า
ถ้าไม่เอาเงินมาให้สามแสนเนี่ยเดี๋ยวปล่อยคลิปนะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอจำได้ไหมคุณ
แล้วให้ใส่ชั้นในตัวเดียวไม่ให้ใส่เสื้อใน

ใช่นะครับฝ่ายหญิงเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว

ปรากฏว่าเมื่อวานฝ่ายชายนายเสืออายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานขับรถพยาบาลไปบ้างคุณ

ประจันหน้ากับนางสาวดาคนนี้เลย
นะฮะวัยสี่สิบสองปีนะครับ
แล้วทีนี้ฮะไปถกไปเถียงอยู่ต่อหน้าตำรวจ

นายเสือบอกแบบนี้จริงรู้จักกับฝ่ายหญิงเมื่อสามปีที่แล้ว

แม้ว่าทางฝ่ายชายเองก็มีครอบครัว
ฝ่ายหญิงก็มีครอบครัวแต่ฝ่ายหญิงอายุมากกว่า

บอกไว้แบบนี้จนเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ

จึงทำร้ายร่างกายด้วยความโมโหและหึงหวง

ครั้งแรกนะฮะทำให้เกิดความหวาดระแวงนะครับ
เขากับฝ่ายหญิงยอมรับว่าต่างมีครอบครัวกันอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้แอบคบกันนะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
บกันมาเก้าเดือนแล้วไปไหนก็เปิดเผยนะ
ฝ่ายชายบอกยังไงก็เปิดเผยกับเพื่อนฝูงก็รู้กันหมด
แล้วไอ้ที่บอกว่าอะไรนะลวงไปที่โรงแรมไปข่มขืน
ไม่มีเขาบอกแบบนี้เขาบอกเป็นการยินยอมกัน
ตอนเข้าโรงแรมนะพนักงานโรงแรมก็รู้ก็เห็น
ถ้าพนักงานโรงแรมรู้ว่าเข้ามาสองคนแล้วฝ่ายหญิงขัดขืน
ฝ่ายหญิงตะโกนขอความช่วยเหลือเนี่ย

มันต้องมีเสียงร้องตะโกนแต่นี่ฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ร้องไม่ได้ตะโกนอะไร
ไม่ได้เป็นการข่มขืนถามว่ามีการทะเลาะกันจนกระทั่งทำร้ายกันไหม
ก็มีก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กัน
คุณผู้ชมเข้าใจไหมแล้วปรับความเข้าใจแล้วก็มีเพศสัมพันธ์
ต่างฝ่ายต่างยินยอมต่างฝ่ายต่างถ่ายคลิปกันทั้งคู่
ตัวเขาเองก็ใช้มือถือใช้มือหยิบมือถือมาถ่ายคลิปตอนมีอะไรกัน

ผู้หญิงก็ใช้ไม้เซลฟี่ในการถ่ายคลิป
บอกรหัสตนเองเองผมมีข้อมูลมีข้อความทางไลน์ทั้งหมดเลย
เป็นการยินยอมแล้วก็ไอ้เงินสามแสนมันเป็นเหตุการณ์ตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วก่อนที่จะมีการทะเลาะกัน ให้ด้วยความยินยอมทั้งหมด ค่ะ

ว่าเขาไปเปิดห้อง กับผู้ชายคนอื่นแล้วถ่ายคลิป
พนักงานโรงแรมรู้เห็นหมดว่าผมไปยังไงไปกับใคร
ถ้าขืนใจเขาจริงเขาร้องตรงนั้นก็ต้องมีคนช่วยแล้ว
ยินยอมด้วยกันทั้งคู่ครับและเรื่องถ่ายคลิปวิดีโอไม่ใช่ผมแค่คนเดียวที่ถ่าย
คือเขาก็ถ่ายเหมือนกันไม่ข่มขืนแน่นอนครับ

หลายเรื่องเขาบอกว่าหนึ่งไม่ได้ข่มขืนเป็นความยินยอม
สองเรื่องเงินผู้หญิงก็ให้สามแสนเป็นเรื่องเก่า

บอกว่าสรุปคือยังไงนะทั้งคู่มีแฟนอยู่แล้ว
และเรื่องที่มันมีเนี่ยคือไปคบหาอีกคนนึง

คู่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็มาคบกัน
พอมาคบกันนะแล้วฝ่ายชายอ้างว่า
คบกันอยู่ฝ่ายหญิงดันไม่มีคนอื่นอีก
ก็เลยเป็นความโมโหและเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
มีเรื่องโอนเงินโอนทองขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงจากปากทั้งคู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ดังนั้นเมื่อวานจริงเราฟังนางสาวดาแล้ว
ทีนี้นางสาวดานั่งอยู่ต่อหน้ากับนายเสือแบบนี้
นางสาวดาก็ยอมรับว่าเธอเป็นซ้อเลี้ยงเด็ก

เจ็ด เองนะฮะคบหากับนายเสือแต่ก็ไม่ได้คบกับใครซ้อนนะที่ผ่านมาเลี้ยงดูเขาอย่าง
เต็มที่ยืนยันยังไงก็จะเอาผิดดำเนินคดีให้ถึงที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของการทำร้ายร่างกายและรีดไถเงินนะครับ เอาเรื่องไหมหรือว่าจะยอม เราอะเหมือนเป็นทรงซ้อเลยเลี้ยงเด็กเนี่ยจริงไหม อืม จริงค่ะ แล้วก็ อืมแต่ตอนที่ที่เราคบกับน้องเอ่อคู่กรณีเนี่ยเรามีคบกับใครอื่นอีกไหม คือคบกับน้องคู่กรณีนี้คนเดียวเลย ไม่มีค่ะ
อืมคือหมายความว่าเขาเขาแยกกับครอบครัวแล้วเหรอ

เมื่อวานตำรวจสอบปากคำทั้งคู่นะ
ทั้งคู่ก็นั่งเถียงกันต่อหน้าตำรวจนะ
ว่าคบกันมายังไงนะฮะ
แต่ยังไงก็ตามพอมันเป็นคดีขึ้นมาแล้ว

ก็ต้องพิสูจน์การสอบปากคำทั้งคู่

หลังจากนี้ทั้งคู่จะเลิกลากันไป

นี่ตอนที่ตำรวจสอบปากคำนี่กุมขมับไหมเนี่ย

เราเป็นคนฟังข่าวเมื่อวานกับวันนี้
มันยังมีบางอย่างที่มันแบบพลิกไปพลิกมา

ระบายใส่กันแต่เขาคุยกันดี

ค่ะอาจจะจบยังไงไม่รู้เหมือนกัน